คุณผู้ชมครับเราติดตามเรื่องของโควิดสิบเก้าต่อกันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
สายพันธุ์โอมิครอนนะฮะ คือเมื่อวานเนี่ยมีข่าวว่ามีชายชาวต่างชาติเดินทางเข้าไทยมาทางสายการบินเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วเขาติดเชื้อโควิดสายพันธุมิครอน
วันนี้ตอนเช้าเนี่ยลุ้นกันตั้งแต่เช้า
เพราะว่ากลุ่มเสี่ยงสิบเจ็ดคนที่เป็นพนักงานของโรงแรมที่เขาเข้าพัก
ก่อนจะพบว่าติดเชื้อโควิดโอมิครอนเนี่ย
มีกลุ่มเสี่ยงสิบเจ็ดคนมีอยู่คนหนึ่งที่มีผลว่าติดเชื้อโควิด
ค่ะก็ต้องไปตรวจแบบละเอียดเพิ่มเติมว่าที่ว่าติดเนี่ยโอมิครอนหรือเปล่า
นั่นน่ะสินี่นะฮะแต่ตอนนี้โล่งอกโล่งใจกันได้เปราะหนึ่งนะครับ
ผลออกมาเนี่ยคือเขาไม่ติดเชื้อนะฮะ
เมื่อเช้านี้ คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นี่ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมคอรมอนะครับ
บอกว่ามีเจ้าหน้าที่โรงแรมแล้วก็เป็นผู้ส่งอาหารให้กับชาวต่างชาติ
ที่เป็นชาวอเมริกันที่เดินทางเข้าไทยแล้วติดเชื้อโควิดสายพันธุมิครอนเนี่ย
พบว่ามีผลตรวจโควิดเป็นบวกเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดกลุ่มเสี่ยง
สิบหกคนเนี่ยเป็นลบแต่ผู้ชายคนนี้ผลเป็นบวก
ซึ่งเดี๋ยวต้องรอผลว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาจะติดโควิดหรือไม่
แล้วจะเป็นสายพันธุ์อะไรแต่ที่สำคัญก็คือโอ้โหเดินทางไปหลายที่ด้วย
ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะครับนายแพทย์จักรรัฐพิทยาวงอานนท์
ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค แถลงความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ในส่วนของชาวอเมริกันที่เดินทางเข้าไทยและติดโควิดโอมิครอนเนี่ย
ไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดกับคนอื่นนะครับตอนที่นั่งเครื่องมาก็นั่งติดริมหน้าต่าง
แล้วก็มีการเว้นระยะห่างนะครับมาพบก็คือกลุ่มเสี่ยงในโรงแรมที่เข้าพัก
ก่อนที่จะตรวจแล้วเจอเชื้อนะครับ แต่ สิบเจ็ด คนกลุ่มเสี่ยงไปตรวจหาเชื้อ
ผลเป็นลบสิบหกคนอีกคนนึงที่ว่ารอผลอย่างเป็นทางการอยู่ในการตรวจรอบสองเนี่ย
เป็นพนักงานเสิร์ฟชายอายุ สี่สิบสี่ ปี ซึ่งฉีดวัคซีนโควิดแอสตราเซเนกาครบ สอง เข็มไปแล้ว
ของเขาก็คือยี่สิบเก้า สามสิบพฤศจิกายน ตอนนั้นหยุดอยู่บ้านแล้วไปตลาดปากซอยของหมู่บ้านอยู่ในกรุงเทพ
ทุ่มครึ่งไปเสิร์ฟอาหารให้กับชาวอเมริกันที่ติดเชื้อโควิดแล้วให้เซ็นเอกสารแต่ใส่หน้ากากอนามัยทั้งคู่
หลังออกจากห้องกักของชายคนนั้นเขาก็ไปทำความสะอาดอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆสอง
ธันวาคมช่วงหกโมงเย็นถึงสองทุ่มไปทำงานด้านเอกสารที่โรงแรม
ธันวาคมกลับบ้านที่อุบลราชธานี ไปทั้งครอบครัวนะฮะ
ธันวาคมอยู่บ้านนะแล้วได้รับแจ้งว่า
ธันวาคมก็ต้องถูกเก็บตัวอย่างเชื้อ
แล้วก็เลือดไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วก็ส่งมาตรวจที่สถาบันบำราชนราดูล

ธันวาคมเขากลับมากรุงเทพ
หลังจากทราบข่าวว่าผลตรวจหาเชื้อเบื้องต้นสงสัยว่าจะติดโควิด
แต่ล่าสุดผลออกมาโอ้โหโล่งใจ
พนักงานเสิร์ฟชายคนนี้ ผลเป็นลบคือไม่ติดโควิดครับ

เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการตรวจซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ก็คือวันที่ สิบสอง หรือ สิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ
เพื่อ confirm ยืนยันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะครบ สิบสี่ วันในการกักตัวนะครับ
ถือว่าลายนี้เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดนะครับ
ก็มีการติดตามอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องนะครับ
ก็อยู่ระหว่างการกักตัวอยู่นะครับ ตอนนี้ที่สถานบำราศนราดูรนะครับ

ใช่ค่ะถึงแม้ผลจะออกมาเป็นลบแล้วก็ตามนะคะ
ส่วนชายชาวต่างชาติที่ติดโควิดโอมิครอนตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วนะครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อในไทยวันนี้ฉีดวัคซีนด้วย
ท่านดูจากหน้าจอได้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีนะครับ
มั่นใจว่าโอมิครอนจะไม่ส่งผลกระทบต่อไทยนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขยืนยันความพร้อมในการรับมือนะครับ
แต่ก็เน้นย้ำเรื่องมาตรการต่างให้เข้มงวดเหมือนเดิมนะฮะ
แล้วประชาชนก็ต้อง กาดไม่ตกเหมือนเดิมนะครับ
ส่วนการ มีโอมิครอนเข้ามาเนี่ยนายกมั่นใจว่าจะไม่กระทบกับเรื่องการเปิดสถานบันเทิงนะครับ
ส่วนจะเปิดเมื่อไหร่แบบไหนอะไรยังไงตอนนี้อยู่ในขั้นตอนในการพิจารณาอยู่นะครับ
เดี๋ยวสบคชุดใหญ่นายกเรียกประชุมจันทร์ที่สิบสามธันวาคมนี้ครับ
กักตัวจนกว่าจะทราบผลเนาะก็ประมาณวันหนึ่งอะ ถึงจะไปได้นะวัคซีนฉีดครบสองโดส
สถานที่ก็ต้องมีช่องว่างมีโต๊ะการจัดโต๊ะจัดตั้งเก้าอี้ก่อนจะเข้ามี
อุณหภูมิอะไรถ้าท่านไม่ถ้าท่านไม่ทำแล้วมันเกิดขึ้นมา
แล้วก็โทษรัฐบาลอีกมันไม่ได้นะ
รัฐบาลก็มีมาตรการตรงนี้ที่ผมสั่งให้ตรวจสอบ
ทุกสถานที่ที่เป็นร้านอาหารโดยเฉพาะยิ่งในศูนย์การค้าต่างๆ
เมื่อวานก็รับรายงานมาว่ามีบางบางพื้นที่ไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรฐาน
ก็ขอให้คนที่เข้าไปบริโภคเนี่ยระมัดระวังตัวเองด้วย ถ้าเขาไม่มีมาตรการ โควิด free setting เนี่ยอย่าเข้าไป อ้าวนี่ฮะสถานการณ์วันนี้นะฮะ ก็เนื่องด้วยช่วง
แหมเราก็ระวังโอมิครอนกันแต่มันเป็นช่วงเวลาที่เราพยายามจะผ่อนคลายมาตรการต่าง
เป็นช่วงปลายปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ก็ต้องระมัดระวังกาดอย่าตกจริง